ขนมจีนสามารถนำมาทำเป็นขนมกินเล่นได้
โดยระหว่างที่ตำแป้งสำหรับทำขนมจีน
ผู้มาร่วมวงตำขนมจีนอาจจะหิว
เจ้าภาพงานก็มีของกินที่เรียกน้ำย่อย
ด้วยการแบ่งแป้งที่ตำได้ที่แล้ว

แล้วแผ่แบนออกให้มีลักษณะเป็นชิ้นพอดีคำ
นำไปปิ้งหรือทอดก็ได้

หรือไม่ก็ขนมจีนปิ้ง
เวลาจะกินก็สามารถกินได้เลย
หรือจะโรยน้ำตาลเพิ่มรสชาติก็ได้เช่นกัน